รถบรรทุกสิบแปดล้อซึ่งบรรทุกคอนเทนเนอร์มา

รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มคว่ำนะครับ
สองสามีภรรยาซึ่งสามีเป็นคนขี่

ตกลงไปกลางถนนทำให้ล้อรถบรรทุกเหยียบศีรษะ
จนภรรยาเสียชีวิตตัวสามีนะนั่งเศร้าเฝ้าศพอยู่ไม่ห่างเลยนะครับ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายนครศรีธรรมราช
ปากพนังบริเวณสี่แยกนาหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมือง

ก็พบอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วงเฉียวชนรถจักรยานยนต์
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพตำรวจสพเมือง
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ
ผู้เสียชีวิตคือนางจาริยาผาสุกถิ่นอายุ สี่สิบแปด ปี
ศีรษะยุบสมองกระจายเกลื่อนถนน
โดยมีนายอเนกผาสุขถิ่นอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีสามี

รวมทั้งแม่ผู้ตายและญาติญาตินั่งร้องไห้อยู่ใกล้ศพนะครับ
ทะเบียน หกกไก่พพหนึ่งสี่แปดห้า นครศรีธรรมราช

ก็เป็นรถของสามีภรรยาแล้วก็ตัวภรรยาที่เสียชีวิตนะครับ
งไปอีกสิบเมตรพบรถบรรทุกพ่วงตู้คอนเทนเนอร์
ส่วนคนขับคือนายปราโมทปิ่นทองอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ในที่เกิดเหตุ
แต่ว่าคำให้การของสองฝ่ายทั้งคนขับรถจักรยานยนต์
แล้วก็คนขับรถพ่วงไม่ตรงกัน
ฝั่งของคนขับรถจักรยานยนต์ก็คือนายอเนกนะครับ
นายอเนกเล่าให้ฟังนะฮะว่า ตัวเขาเองพร้อมภรรยา
ตัวเขาขับภรรยานั่งซ้อนก็กำลังจะกลับบ้านที่ตำบลท่าเรือ
ซื้ออาหารสดเพื่อไปเปิดร้านอาหารตามสั่ง
ขี่รถจักรยานยนต์มาบนถนนพัฒนาการคูขวาง
ถึงที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นสี่แยกนาหลวง ซึ่งตอนนั้นเป็นไฟเขียว
ตัวคนขี่รถจักรยานยนต์คือนายอเนกแล้วก็คนซ้อน
ก็คือผู้ตายนางจาริยาก็ตั้งใจจะขี่ตรงไปคุณ
จะขี่ตรงผ่านแยกไปที่ตำบลท่าเรือ
แต่เป็นจังหวะที่รถบรรทุกพ่วงดันเลี้ยวซ้าย
เขาบอกรถบรรทุกพ่วงเลี้ยวปาดหน้าเลี้ยวซ้ายปาดหน้า
ทำให้รถจักรยานยนต์ของเขาถูกล้อหลังของรถบรรทุกพ่วงเนี่ย
ชนจนจักรยานยนต์ล้มแล้วก็เหยียบศีรษะของนางจริยา
จนเสียชีวิตส่วนตัวคนขับเองคือนายอเนกเนี่ย
กระเด็นออกมาในจุดที่ปลอดภัยเขาเลยไม่โดนรถทับ
แต่ขณะเดียวกันคนขับรถพ่วงบอกแบบนี้
บอกว่ารถจักรยานยนต์ดันแซงซ้ายเพื่อจะตรงไป
ตัวเขาเองจะเลี้ยวซ้ายถูกต้องตามกฎหมาย
แต่จักรยานยนต์ขับแซงซ้ายไปเลยทำให้เขามองไม่เห็น
และเขาก็เลยเฉียวชนรถจักรยานยนต์จนเสียชีวิตนะฮะ
ฟังเสียงทั้งสองฝ่ายให้การที่ไม่ตรงกันนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับตำรวจก็ต้องสืบสวนสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
แล้วก็ต้องดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
ใครผิดใครถูกแล้วก็จะต้องรับผิดชอบกันอย่างไรนะครับ